อันนี้อยากจะชวนให้คิด

ครับอบตแห่งเดียวกันนี้คุณผู้ชมครับ
ลาเขาบอกว่าลาเกือบสองเดือนไปแต่งงานที่ออสเตรเลียครับคุณผู้ชม โอ้โห
เอากับเขาเพจปฏิบัติการหมาฟ้าว่าผมชอบจริง
จริงเพจแบบเดียวกันหมาเฝ้าบ้านเนี่ยนะ
เขาบอกว่าลาแต่งสามีครึ่งเดือนเพิ่งลาเที่ยวยาวเกือบสองเดือน
กลับมาทำงานได้ไม่กี่วันใช้สิทธิลาอีกแล้ว
รอบนี้เป็นการลากิจตั้งแต่วันที่ หกถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพัน
นับรวมวันหยุดเกือบครึ่งเดือนบินไปแต่ง
ผมอ่านตามที่เขาโพสต์นะ บินไปแต่งผัวที่ออสเตรเลีย
หลังจากเทียวไปเทียวมาบินข้ามประเทศอยู่เป็นปีครับ
หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปคุณผู้ชมครับในโซเชียลมีเดียก็ตั้งคำถามว่า
ลาได้ยาวต่อเนื่องจริงอย่างนี้จริงหรือได้เงินเต็มจำนวนหรือไม่
อ่านะครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อที่จริงครับกับพันจ่าอากาศเอก
สลายุทธ์สุ่มมาตรประหลัดองค์การบริหารส่วนตะบนอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
นะครับเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้หญิงคนนี้ ท่านชี้แจงว่าเรื่องดังกล่าวจริง
เจ้าหน้าที่ที่ถูกพาดพิงปฏิบัติราชการตำแหน่งหัวหน้างานมากว่า ยี่สิบ ปี
ซึ่งมีระเบียบกฎหมายข้อบังคับกำหนดไว้ชัดเจน ตามสิทธิข้าราชการหนึ่งปี
สามารถลาได้สามสิบวันถ้ารับราชการเกินสิบปีจะลาพักผ่อนตามเกณฑ์คือสิบฮะ คือ
ซึ่งการลาไปต่างประเทศก็เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของของเขา
นะครับส่วนเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศเขาก็ทำหนังสือถึง
ผู้บังคับบัญชาตามขั้นตอนทุกประการเพื่อไปทำธุระเรื่องครอบครัวที่อยู่ต่างประเทศ
สำหรับอบตอาจสามารถแห่งนี้เมื่อกี้ที่เบิร์ตโปรยเอาไว้นิดนึงนะครับ
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเคยปรากฏข่าวเรื่องพนักงานผู้ช่วยคนหนึ่ง
ลากิจฮะแล้วก็พักร้อนสี่สิบห้าวันนะครับ
ไปเป็นผีน้อยที่เกาคือไปทำงานแบบผิดกฎหมายที่เกาหลีนะ
แล้วถูกส่งตัวกลับมาถึงเหตุการณ์นี้อีกแล้ว
คุณผู้ชมครับไอ้ถูกต้องมันถูกต้องตามระเบียบ
เหมาะสมเนี่ยก็อยู่วิสัยทัศน์ของผู้บังคับบัญชาเหมือนกันนะครับ